ยายคนนี้บอกว่าถูกผีปอบเข้าร่าง
หมอผีมาช่วยไล่แต่ก็ยอมไปหรือไม่ยอมไป
อันนี้ไม่รู้เพราะคุยกันนานสุดท้าย
เปิดภาพเงาปริศนาสุดร้อน
เดินเป็นเงาดำผ่านกล้องวงจรปิด
จะมีจริงหรือไม่ต้องติดตาม

งานนี้งานบุญแล้วก็เป็นงานหมอลำ
ตีกันยับเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยบอกเลยมีแต่เสียกับเสีย
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้คู่กันสมัทข่าว
ตำรวจยืนเบิ่งจ้า

อยากได้ข้อความจริงมาบอกรักกันหน่อยผ่านหน้าจอ
ส่งมาผ่านทางช่องทางไลน์ครับ

เปิดโอกาสให้เต็มที่ใครมีความในใจอยากจะบอกแต่ไม่กล้า
ใช้สื่อกลางรายการเราได้เลยค่ะ
บางคนบอกว่าวาเลนไทยมันไม่สำคัญหรอก
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากกับวันวาเลนไทย
เพราะอะไรรู้ไหมโอ้เพราะว่าวันอื่นสำคัญ
กว่าเพราะเป็นคนไทยบอกว่ามาคบูชาสิ

สิบหกกุมภาวันมาคบูชาปีนี้นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ทุก
ทุกวันสำคัญหมดมีคุณค่าหมดนะคะเพราะว่า
ถ้าเราเนี่ยไม่เห็นความสำคัญของแต่ละวัน

นั่นน่ะสิคุณผู้ชมครับเรื่องแรกไปว่ากันถึงเรื่องของความเชื่อ
มีคุณยายท่านหนึ่งบอกว่าถูกปอบเข้าสิง
ถามหน่อยสิไปหรือไม่ไปคุยกันอยู่นานเลยล่ะครับ
ตายแล้วบ่อยู่แล้วบ้าน ไปเป็นผัว ไปเป็นเมีย ไปเป็นเมียเป็นผัวเลยมา บอกยังบอก
บอกไป บอก บอก

โอ้ยมาแต่ไหนล่ะมาแต่ไกลอยู่ โอ้ ยบอบ โอ้ ย

แล้วยายร้องกรี๊ดซะเสียงแหบเสียงแห้งเลยอะคุณ

เป็นห่วงยายแกจะเจ็บคอสิ
แล้วเมื่อกี้มีเหยียบยายด้วยยายกระดูก
เออแต่เห็นไอ้พิธีกรรมแบบนี้ที่มีการใช้มงใช้ไม้
แบบอารมณ์แบบกึ่งว่าเริ่มใช้ความรุนแรงแบบนี้

ค่ะ เรื่องของเรื่องคลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้
ลูกหลานบอกว่านี่หมอธรรมหรือว่าหมอผีประจำหมู่บ้าน
มาช่วยขับไล่ผีปอบที่เข้าสิงคุณยาย
โอ้โหพิธีกรรมก็ตามที่เห็นในคลิป

จี้ไปที่ตัวบ้างที่คอบ้างรักแร้บ้าง

จริงเลิกคิดถึงเรื่องของปอบก่อน

เออแต่เขาก็ทำไปตามตำราตามพิธีของเขานะ
เชื่อว่าจะเป็นการไล่ผีปอบใช่ไหมคุณชนะ
แต่ยายเองก็พูดเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างจริงนะ

ไปไปไปไปไปแล้วก็พูดคุยกับหมอผีประมาณว่าคุยกันรู้เรื่องด้วยนะ เออใครเป็นผัวเป็นเมียอะไรกันไปเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ คือหลานสาวที่ถูกผีปอบเข้า ครับ
สิงยายเนี่ยนะบอกกับทีมข่าวว่าก่อนที่ยายจะถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ยยายบอกเอาไว้ว่าเห็นคนแต่งตัวเหมือนฤษีเดินเข้ามาคุยเดินเข้ามาทักหลัง

ไปไหนฮะ เมื่อเมื่อเมื่อ ไม่ดอกอยู่ยากอยู่ซ่า บอก มึงสิมาอยู่ที่ไหนมาอยู่นี่อย่าไปเรื่องจังหวัด เอาไหมเอาไหมเฮ้ยสิมาเนี่ยดีนะ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมก็ไม่ยอม เออ เออ พระใจ
มึงอยู่ มึงมารับนี่ นี่ สิมาฆ่ามาตีข้าก่อนสิหนีเพื่อนเดี๋ยวนี้บ้าง ว้าวสิหนีเพื่อนบ้าง ว้าว ไป ไป ไป
อ้าวนี่ไม่ให้อยู่ก็ไม่อยู่แล้ว

โอ้โหสุดท้ายผีปอบออกเพราะว่ายายปวด
ปวดอยากเข้าห้องน้ำ
ตกลงปอบปวดหรือยายปวด
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ลักษณะเนี่ยมันดูแปลกจริง

แล้วก็กลับมาเป็นปกติคุณชิสา ทีนี้หมอทำ
ก็เลยผูกข้อมือยายด้วยสายสินป้องกันผีปอบ

เหตุการณ์นี้บอกไว้นะว่าเกิดขึ้นในมุน
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนหลานเนี่ยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
ยายเนี่ยไม่ได้แกล้งนะยายยายเป็นจริงหลานบอกแบบนั้น
อาจจะเคยเป็นมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้
เรื่องราวของความเชื่อเราฟันทงไม่ได้จริงนะ
แต่หลายครั้งที่เห็นนะคนคิดว่าตัวเองผีเข้าเนี่ยค่ะ
บางครั้งเรื่องของความคิดเรื่องของสติ

เครียดมากก็เหมือนคุ้มคลั่ง

อะไรแบบนั้นมันมีเยอะอยู่เหมือนกัน

แล้วก็ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็ดูแลสุขภาพ
แต่เรื่องนี้สิคะใครจะคิดยังไงบ้าง
ถ้าหากว่าคุณเห็นเงาดำผ่านตาไปแบบนี้
คุณคิดว่าเงาดำนี้คือเงาอะไรคะ
โอ้โห คุณชนะ

ที่เวลาผีออกมามันจะเป็นเงาดำแบบนี้

มันเหมือนกับว่าเคลื่อนจากฝั่งซ้าย

ยิ่งมันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน
เข้าสู่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ด้วยเนี่ยค่ะมันก็คิดไปในทางลี้ลับนั่นแหละคุณผู้ชม
ซึ่งคลิปนี้หญิงสาวคนนึงนำมาโพสต์เอาไว้บอกเอาไว้ว่ามีใครเห็นเหมือนเราบ้างไหม
แล้วก็ยืนยันเลยนะว่านี่คือคลิปจริงไม่มีการตัดต่อส่วนเสียงประกอบน่ะเป็นเสียงจากแอป TikTok
คนที่เขามีความเชื่อด้านนั้นเขาก็ต้องมองเป็นสิ่งลี้ลับอะเนาะ
อีกหนึ่งมุมบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอก
จะเป็นผีได้ยังไงนี่มันอาจจะเป็นแมลงตัวเล็กเล็ก
แมลงตัวนั้นแมลงตัวนี้ที่มันมีเยอะมากมาย
มองไปแล้ว ก็รักรักมันทุกตัว
แมลงเหมือนมนุษย์ไหมคะ เออแมลงมันเหมือนมนุษย์
มนุษย์เป็นไง มนุษย์หลายใจพอลองไปรักแล้วก็เวียนหัว
ตอนนี้ดิฉันก็เวียนหัวค่ะว่าเรากำลังพูดถึงแมลง
หรือว่าพูดถึงเงาดำนี้ยังไงตกลงมันเป็นแบบไหนกันแน่
คือเขาบอกว่าบางทีแมลงตัวเล็กมันบินผ่านแล้ว
มันทำให้เกิดแบบว่าแสงสะท้อนหรือว่าเกิดเงาได้เหมือนกัน
คือเหมือนมันจับโฟกัสไม่ได้เพราะมันใกล้กล้องมากใช่ไหม
มันก็เห็นนะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมที่เป็นเหมือนแมลงบินไปบินมา
นั่นอะดิฉันว่ามันคือแมลงแต่ไอ้เงาดำเนี่ยค่ะไม่รู้
อันนี้แล้วแต่คนจะตีความแล้วกันนะ
แต่เรื่องที่ต้องฝากเตือนโอ้โหน้องหนูวัยรุ่น
ไปเที่ยวงานกันไปกันเป็นหมู่คณะโอ้โหบางครั้งบางคราไปมีเรื่องกัน
อันนี้ต้องฝากเตือนจริงอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ
โอ้โหเขาบอกว่าเนี่ยงานประจำปีแล้วที่บอกว่าจะประจำปีนี่ยังไง

ตีกันเป็นทุกทีตีกันประจำ

ใช่ครับงานนี้คืองานวัดประจำปีของเขาวงพระจันทร์
ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
เขากำลังประชาสัมพันธ์กันเลย
ให้วัดแห่งนี้ดังแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เขาวงพระจันทร์
สุดท้ายกลายเป็นว่าพอจัดงานแล้วโอ้โหวัยรุ่นตีกันแบบนี้
กลายเป็นว่าแบบนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะมา
จะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงในเมื่อเล่นกระตุ้นตีกันอย่างนี้
ถามว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
มีคนคาดการณ์เอาไว้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะไม่ถูกกันคุณชนะ
มองหน้านิดนึงอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เลือดร้อนขึ้นมาก็เลยยกพวกตีกัน
แต่ก็ไม่มีคนร่วมงานคนไหนได้รับลูกหลงอะนะคะ
ก็มีแค่ตกใจอะแต่ตกใจมันก็นั่นแหละเยอะแล้วนะรุนแรงแล้วนะ
ก็เนี่ยหลายคนเขาก็บอกเอาพูดเป็นเสียงเดียวกัน
แม่ค้าพ่อค้าแถวนั้นบอกเอ้ยก็มาขายขายของที่งานวัดแห่งเนี้ย
ดีนะโอ้โหคนเพียบเลย โอ้ยคนเพียบเพราะว่ามาดูซื้อของ
วัยรุ่นตีกัน โอ้โหเต็มหน้าร้านตีกันยับเยินอย่างเงี้ย โถ
สุดท้ายใครจะมาซื้อของล่ะครับลำบากพ่อค้าแม่ค้า
เขาลงทุนมาขายของเนี่ยไม่ได้กำลีกำไรกันไป
แล้วเด็กที่ตีกันเนี่ยอ้าวสุดท้ายตำรวจเรียกตัวไป
คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือผู้ปกครอง
เนี่ยบางคนจะต้องเสียเวลาทำงานมาดูแลลูกมาดูแลหลาน
บางทีมันต้องมาถ่ายตัวต้องมาอะไรต่างเสียค่าใช้จ่ายมากมาย

ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะครับที่เอาภาพนี้มาฝากเตือนภัยกัน
กับ ติ๊กต๊อก เทม สามเก้าหกสองหก นะครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีงานใหญ่เหมือนกันคุณชนะ
เป็นงานบุญข้าวจี่โอ้โหชาวอีสานรู้ดีงานใหญ่
แล้วงานนี้วัยรุ่นก็มาตีกันตะลุมบอลกันกลางถนน
วุ่นวายกันไปหมดทั้งอาวุธทั้งอุปกรณ์อะไรมาครบเลยค่ะ

อู้ตำรวจยืนเบิ่งจ้า อุ้ย โอ้ยปืนแล้วเสียงปืนแล้ว

โอ้โ ห งานนี้หนักเลยครับ โอ้โฮ คุณ
มีคนเจ็บด้วยได้ยินเสียงปืนด้วย
แล้วก็อาวุธเยอะด้วยคุณชนะ ค่อยไล่เรียงเหตุการณ์ไปนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าสารหลักเมืองดอนปูตา
บ้านสั้นตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นสถานที่จัดงานบุญเดือนสามดอนปู่ตาหรืองานบุญข้าวจี่ประจำปีนั่นเอง
เขาก็มีการแสดงหมอลำอะไรก็ว่าไปค่ะคือเขาบอกว่าหมอลำยังไม่ทันแสดงจบเลย
ยังไงอะ โอ้โหใครกับใครล่ะคะ ตีกันแล้ว โอ้โหวัยรุ่นเจ้าถิ่น
กับวัยรุ่นต่างถิ่นสละมัง ตีกันแบบโอ้โห คนดูที่เขามาดูงานดี โอ้โห
ต้องวิ่งหนีวิ่งหนีเอาตัวรอด โถแล้วหมอลำจะลำให้ใครดู
เราดูสิฮิ้วปีกมาอย่างนี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าพวกเดียวกันหรือเปล่านะ
โอ้โหคุณ เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นต้องเข้าห้ามปราม
สถานการณ์คลี่คลายแต่มันยังไม่จบ เอาทำไมอะคะ
เพราะที่หน้างานมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ประมาณครึ่งร้อยก็มากกว่าห้าสิบได้
เขากรูกันไปปิดล้อมรถกระบะของวัยรุ่นอีกกลุ่มทุบตีทุบตี
ทุบตีรถคันนั้นอะแล้วทีนี้ยังไงมันมีเสียงปืนแล้วรถกระบะขับออกไปแบบนั้นอะ
เขาบอกว่าเป็นเสียงปืนที่บอกว่าถูกยิงออกมา น่าจะนะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมีคนพูดนะพยานแถวนั้นเขาบอกมาบอกว่าน่าจะยิงออกมาจากฝ่ายของรถกระบะ
มีใครเป็นอะไรไหมล่ะคะ วัยรุ่นหนึ่งคนถูกยิงกลางแสกหน้า โอ้โห
เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ แล้วมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนฮะ คุณ โอ้โหเหตุการณ์น่าตกใจจริงค่ะ
ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตนะครับคุณชิสาครับ แล้วเนี่ยมีการไปสืบทราบมานะคะ
ทราบว่ารถกระบะที่ถูกล้อมเนี่ย เป็น รถกระบะของผู้ใหญ่บ้านบ้าน แคนหมู่ สาม โอ้ย ตายตีกัน สองรอบ สามรอบ
ซึ่งลูกชายเนี่ยลูกชายผู้ใหญ่บ้านยืมมาขับเพื่อที่จะมาเที่ยวงานบุญข้าวจี่นี่แหละ
อืมทีนี้ผู้ใหญ่บ้านมาถึงค่ะก็คือนายคำกองบุภามาศ
ก็เลยพาตัวเพื่อนลูกชายก็คือนายพิสิทธิ์วิสัตชนาอายุยี่สิบหกปี
เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านบ้านแคนนั่นแหละซึ่งเป็นคนที่ยิงอะค่ะคุณชนะ
พาไปมอบตัวกับตำรวจ อะตำรวจก็ถามนายพิสิทธิ์นะพิสิทธิ์พิสิทธิ์
ว่ายังไงพิสิทธิ์บอกว่าก็ลงมือก่อเหตุจริงแต่ทำไปเพื่อเป็นการป้องกันตัว
เพราะกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมารุมทำร้ายก่อน
ก็เลยใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวหนึ่งนัด
อืมยืนยันว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใคร
และกำลังจะพากันกลับบ้านแต่ว่ามาโดนวัยรุ่นเจ้าถิ่นไล่ทำร้ายอะครับ
เรื่องนี้ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะคะ
รวมถึงขยายผลสอบปากคำคนอื่นด้วย
ตำรวจบอกเลยว่าถ้าพบว่าใครทำผิดเพิ่มจากนี้อีกก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เนี่ยครับจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ
มันเกิดความรุนแรงขึ้นแล้วแล้วมันเกิดความสูญเสียเกิดขึ้น
นี่แหละฮะค่ะงานบุญแท้นะมากลายเป็นเรื่องของต้องมีคนเสียชีวิตอะ
ค่ะ เรื่องนี้กันหน่อยฝากเตือนภัยกันอุบัติเหตุนะครับ
โหเชื่อไหมเด็กอายุสิบสองเองอะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์คือสิบสอง
น่าจะยังไม่สามารถทำใบขับขี่ได้ถูกไหมค่ะขับขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมา

โอ้โหคุณคะเห็นชัดเลยนะ ว่าสวนเลนย้อนสอนมาเนี่ยคุณผู้ชม นั่นไง
มาแล้วค่ะลูกศรแดงเนี่ยเอาชนเขาเต็มเต็ม
กระจกรถร้าวเลยนะคะ เด็กอายุสิบสองเองอย่างที่ผมบอกครับ
เออมายังไงล่ะลูกเห็นไหมขับรถผิดกฎหมายผิดเรื่องของการจราจรแบบนี้
อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ครับอะเนี่ยฮะเด็กสิบสองเท่านั้นเองนะ
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยแล้วย้อนสอนตัดเลนเพื่อจะกลับรถแน่นอนฮะ
รถคันนี้เขามาเนี่ยที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาเบรกไม่ทันหรอกครับ
แล้วไม่ทันได้สังเกตด้วยเอางี้ละกันเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไป
เดี๋ยวรอให้เด็กวัยสิบสองคนนี้หายดีก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องของ เจรจาค่าเสียหายต่อไป

ส่วนความผิดในทางกฎหมายของจราจรเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีว่ามันจะยังไง
เดี๋ยวทางให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเป็นคนจัดการนะครับ
แต่บอกไว้ ก่อนน้องหนูถ้ายังอายุไม่ถึงยังไม่ได้ทำใบขับขี่ก็อย่าพึ่งเลย ค่ะ

มันเป็นเรื่องของอายุเรื่องของการตัดสินใจบางทีเรื่องของ

ของรูปร่างเราด้วยบางทีเด็กอย่างนี้การบังคับการควบคุมรถยังไม่ดี
ไม่เก่งมากนักนะคะครับอะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน
ว่ากันว่าเรื่องของฝนตกเนี่ยทำให้ถนนลื่นจริงมันลื่นจริงจริงจนมันเกิดเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวแบบนี้ค่ะ
โอ้โหก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรตอนแรกก็ขับตรงกันไปดี

ดีว่าเขาไม่กวาดชนไปตั้งแต่แรกอะ
ก็นั่นสิคะ แล้วสุดท้ายไปตกอยู่ข้างทางหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่ากล้องของรถคันนี้จับภาพได้เท่านั้น
อะถ้าใครที่เคยใช้ถนนเส้นนี้ผมว่าน่าจะคุ้นกันอยู่เนาะ
ถนนมันจะใหญ่อยู่พอสมควร
เพราะว่าฝนมันตกลงมาแล้วไม่แน่ใจว่าเพิ่งตกหรือเปล่าถ้ายิ่งเพิ่งตกลงมานะตกปล่อยๆแบบเนี้ยยิ่งอันตรายถนนมันจะลื่นมากครับ แล้วคุณก็ต้องเช็คดอกยาง
รถคุณด้วยถึงเวลา เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะคะหรือถ้ารู้ว่าสมรรถนะของรถไม่พร้อมก็ ช้าๆหน่อยจะดีกว่าขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะจาก เฟซบุ๊ก ณรงค์ชัยจ่าแก้วที่เอามา อืม อืม
สำหรับใครที่ขับขี่บนท้องถนนยามฝนตกนะคะ อะเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนก็มีให้ได้ดูกันอีกแล้ว
เขาบอกว่าเป็นเหตุของการขับปาดกันไปปาดกันมาสักพักโอ้โหเรียกได้ว่าปาด
จนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เลยครับ
มันให้ออกซ้าย ไม่ขึ้นทางด่วน เนี่ยไปราชพฤกษ์อะ อ๋อ
น่ะ ตามรถดำไปอะ คิดว่าใช่

พี่ไอ้ระวังอุ้ย ใจเย็นใจเย็น พี่ปาดผมทำไม
ไปฝ่าผมทำไมเนี่ย ผมมาออกซ้ายมาเนี่ย ฝ่าอะไร

ฉันเปิดไฟเลี้ยวมา เดี๋ยว

อะไร ฉันอยู่แซงหน้าเธอมา

ผมจะป่าอะไรผมจะออกซ้าย

อย่างนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า

แต่จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่อันตรายมาก

จากซ้ายสุดนะจะเข้าขวาสุดแบบเนี้ย ไอ้

มันผิดปกติเอาถ้าพูดกันตรงนะ
ผมก็ไม่ได้มาบอกว่าใครผิดใครถูกนะ
ดูตามเหตุการณ์ที่เกิด นี่แหละ ตาม เหตุการณ์เลยครับ
แล้วสุดท้ายมาปัดเข้าข้างหน้าอย่างนี้อีก
ถามเกิดว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร

ทำไมไม่เห็นทะเลาะกันอยู่นานนะคะ

แล้วลักษณะประมาณว่าอุ้ย

นี่เขาเหมือนกับบอกว่าเป็นทฤษฎีเบี่ยงเบนความสนใจไหม

ไม่รู้ว่าก็เหมือนกับเบี่ยงเบนจากผิดให้เป็นถูก

แล้วมายืนเถียงกันอยู่ตรงหน้าที่ด่านเก็บเงินค่าทางด่วน

ก็อาจจะเห็นว่าใครมาทางไหน

อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อสรุปที่ทำให้ทุกคนยอมรับเหตุการณ์

และต้องระมัดระวังกฎจราจร

แล้วก็เรื่องของน้ำจิตน้ำใจต้องมีให้กันนะ

หรือถ้าเราไม่รีบก็ค่อยไปแล้วกันนะคะ
มาดูเรื่องราวของการตามหาหน่อยค่ะ

ไม่ได้ตามหาคนรักนะคุณชนะ

ควายนี่ก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรัก

โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร

แล้วควายหายไปสองวันตามหายังไงก็หาไม่เจอ

คุณผู้ชมตามกันไปค่ะ

เดินค้นหาน้องบุญมีนะ

บอกรูปภัณฑ์หน่อยคุณชนะจะได้ช่วยกันหา

ชอบไหมจะบ้าแล้วมาสัดส่วนควายที่ไหนนั่นน่ะ
ดิฉันเข้าใจผิดไม่ใช่ไม่ใช่นะ ยังไง
เนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรขนสีดำแดงแล้วก็มีเชือกสีแดงมัดคอด้วย อ่าเชือกสีแดงมัดคอ
น้องบุญมีเนี่ยถูกนายแพทย์ท่านหนึ่งถ่ายชีวิตเอาไว้
ขณะที่กำลังจะถูกฆ่าเอาเนื้อไปขาย

อายุห้าสิบแปดปีก็เลยช่วยเลี้ยงดูเอาไว้

มัดมันไว้แถวสวนผักริมน้ำยมบ้านใหม่เวียงทองหมู่เก้า
ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น

อกตกใจมันหายไปไหน
ก็เลยพาเพื่อนบ้านช่วยกันออกติดตาม
ค่ะคุณชนะ เอาไปตามหาหน่อย

อยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าถั่วอยู่ไหน
นายแควนเจ้าของเป็นห่วงมาก
ว่าน้องบุญมีมันจะหายไป
เอางี้ตามหาไม่เจอทำไงดี
ทำไงอะ ไปบนบานสารกล่าวกับเจ้าพ่อคำเกียง
แล้วขอให้ร่างทรงของเจ้าพ่อช่วยดูไว้หน่อย
เอาล่ะตามความเชื่อก็พยายามติดตามหาแล้วกันว่ามันหายไปไหน
ร่างทรงบอกว่าจริงมันไม่ได้หายไปไหน
มันยังอยู่กับใกล้กับที่เลี้ยงนั่นแหละแต่เชือกมัดเนี่ยนะฮะมันไปเกี่ยวกับกิ่งเถาวันอยู่
เดี๋ยวก็เจอ อ่าเจอจริงหรือเปล่าก็ต้องออกไปตามหานะคะ
เนี่ยค่ะช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนบ้านเนี่ยไปเจอจริงคุณผู้ชม
เจอน้องบุญมีโดนเชือกมัดพัน

เหมือนกับที่ร่างทรงบอกเลย

แล้วก็พาน้องบุญมีมาคืนเจ้าของ
น้องบุญบีก็คงพยายามหาทางกลับเหมือนกันนะ
แต่ว่าพอมันตกกลางคืนแล้วมันอาจจะหลงทาง
ที่สำคัญคือเถาวันมันไปเกี่ยวกับเชือกที่มันผูกคออยู่ไง
นายแคว้น บอกว่าจุดที่พบบุญมีน่ะควายตัวนั้นน่ะ
ชาวบ้านก็ไปหาดูแล้วนะตั้งสองรอบเมื่อวันก่อนแปลกมองไม่เห็นหาไม่เจอ
โอ้โหแล้วพอพูดคุยกับร่างทรงแล้วไปดูอีกทีกลายเป็นว่าเจอเฉยเลย
เฮ้ยก็แปลกจริงนะ มันเคยมีเหมือนกันกับเรื่องที่ตามหาคนหายอะ
นะคะแบบผีบังตาหรือเปล่าแบบวันที่ไปหาแล้วไม่เจอแต่พอทำพิธีแล้วเจอแบบเนี้ย

เคยได้ยินแต่วัวหายควายหายล้อมคอก
อันนี้ควายหายให้โทรเลยโทรแจ้ง
นี่ก็เป็นที่พึ่งทางใจนะแต่บังเอิญว่ามันก็ตรงตามที่ร่างทรงบอก
ก็ถือว่ายินดีไปด้วยแล้วกันนะ เรื่องนี้แปลกแต่จริง
คุณตาท่านหนึ่งปวดฟันมากเลย
ปวดฟันเหรอคะ ปวดฟันแต่ยังไม่ไปหาหมอ
โอ้ยหลานเอ้ยพาพาพา
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ หลายหลายประเภทเนี้ย
มาอย่างอะพ่อ ครับ อืมมาอันยัง มาอย่าง
เอาไปโรงพยาบาลตัวมาอย่างโรงพัก
โอเคเนาะอย่ามาใกล้กันมันจะเป็นโควิดเอ้าเออไปโรงพยาบาลมาดิ
คุณตาน่ารักจังเลยค่ะ
คุณตาบอกว่าอะไรคุณชิสา คุณตาปวดฟัน
พูดพูดแบบยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดแขว
ปวดแขวภาษาอีสานคือปวดฟัน โอ้ถ้าผมฟังตอนแรกนะ
เอ้าตาปวดแควนั่งก่อนสิ
ฮะทำไมต้องนั่งอะ เอาก็ปวดแขวปวดเข่า
แควไม่ใช่เข่า โอ้ยตายแล้วก็ฟังเป็นเข่า
คล้ายแล้วคุณตาฟันไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดด้วย
อายุมากด้วยแต่เบ็ดเสร็จคือคุณตาเนี่ยปวดฟัน
ปวดฟัน ปวดฟันแต่ว่าก็กลัวตายไง
ก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อนเกิดเป็นอะไรมาจะได้รู้
ว่าเป็นเพราะว่าปวดฟันเนี่ยค่ะก็เลยทำเอาหลายคนในโรงพักค้ำกันหมดเลย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ครับแล้วใครที่เห็นคลิปนี้ก็ยิ้มไปกับคุณตา
ดูสิคุณตา ยิ้ม น่ารัก เชียว นี่ ได้ยิ้ม สวย ซะด้วยเออ
อก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีนะคะ
แต่ทีนี้พอคุณตารู้แล้วก็เลยรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาล
คือเรื่องนี้นะครับทางพันตรวจโทประเจนสุนันสารวัตรสอบสวนสภบ้านไผ่
เขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยคนนี้แหละ
เหมือนรายการดังของทางฝั่งนู้นเลยนะ

เมนูจานเด็ดมั้ง
คือเขาบอกว่าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ขณะที่
คุณตาก็มาเลยค่อยเดินมาที่โรงพัก
ตอนแรกก็มองแล้วไม่น่าจะปกตินะ

ตามาทำอะไรตาบอกว่าปวดฟันปวดแขวปวดแขวก็คือปวดฟันนั่นแหละ
พอได้ยินแบบนั้นโอ้โหตำรวจทั้งโรงพักงงมาไหม
หารตำรวจก็ไม่ได้ช่วยให้หายปวดนะนั่นแหละสิตาก็บอกแกกลัวตาย
ก็เลยมาแจ้งความเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหาหมอฟัน
ถ้าเกิดว่าหมอฟันทำฉันตายฉันจะได้บอกจะได้มีคนมาตามฉันถูก
ว่าฉันไปไปทำฟัน เออก็ตามภาษาของคุณตา เออ
แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยตนเองจะถือว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะรับแจ้งความอะไรก็ได้ นะคะ อืม
แต่ว่าวันทั้งวันเนี่ยก็จะมีมาในลักษณะแบบนี้หมดเลยนะคะ
เหมือนกับเป็นการถือเคล็ดอะถือเคล็ดว่าเรื่องแรกที่จะรับแจ้งความเป็นเรื่องอะไร
แล้ววันวันนั้นทั้งวันจะมีเรื่องแบบเดียวกันแบบเนี้ย อย่างเมื่อวานอะเออ
พันธบทโทประเจนบอกเมื่อวานนี้มีคนมาแจ้งความคดีแรก
เป็นคนเมาดีดกีต้าหนวกหูเพื่อนแล้วเพื่อนก็ใช้กีต้าฟาดหัว
แล้วก็มาแจ้งความพอตกบ่ายก็เป็นคุณตาท่านเนี้ย
เดินทางมาแบบท่าทางไม่ปกติเหมือนคนเมา
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นคนเมาแต่สุดท้ายเป็นเรื่องของคุณตาปวดฟัน
ตายแล้วคุณตำรวจ เอาเป็นว่าแต่ละวันเนี่ยคุณตำรวจเจอเรื่องอะไร
ปวดหัว เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เยอะคุณตำรวจบอก
เอาจริงนะ เป็นสพเนี่ยนะเอาจริงเป็นแหล่งรวมที่แบบระบายความรู้สึกความทุกข์ของประชาชนเหมือนกันนะ
จริงคุณจริงเดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ยประชาชน
นึกถึงคุณตำรวจวิ่งเข้าโรงพักก่อนเลย
อันนี้ก็ต้องยอมรับจริงว่าตำรวจคือที่พึ่งประชาชนนะคะแต่ว่าจะช่วยได้ขนาดไหนก็ต้องดูที่หลายปัจจัยด้วย
อีกหนึ่งเรื่องไหม ไปเลยนะเรื่องของ คลายเครียดกันหน่อย
โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ที่รักษาคนป่วยไง เออดูแล้วอาจจะเครียดนะ
แต่อย่างนี้ไปเจอกับพยาบาลคนนี้บอกเลยว่าหายเครียด
โอ้โห เฮ้ยลีลาเฮ้ยทำไมพริ้วขนาดนั้นอะ โอ้โห ยึกยึกยึกยัก
โอ้โหเอางี้เธอ
คือดาวพยาบาล ไม่ใช่ดาวติ๊กต๊อกเหรอ
จะบอกแบบนี้เรื่องของเรื่องที่พยาบาลเขาต้องมาเต้นแบบนี้ ทำไมอะ
หมอสั่ง หมอสั่งเลยนะคุณพยายามเฮ้ยพยาบาล ว่า ด่าถูกแล้ว
พยาบาลจ๊ะพยาบาลจ๋าช่วยดูแลคนไข้ช่วงกลางวันผมขอละกัน
ยังไงคะ อย่าให้คนไข้หลับกลางวัน อย่าให้คนไข้หลับ
ใช่บางทีคนไข้ก็กินยาแล้วง่วงนะคะคุณหมอเป็นคำสั่งของหมอ
หมอบอกว่าวันนี้ขอแบบนี้น่าจะมีเหตุผล
อะพยาบาลก็รับคำสั่งและปฏิบัติตามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้คนไข้หลับ
โดยการ เต้นมันซะเลย เอาสิเต้นขนาดนี้ยังจะหลับได้ไหม
โอ้โหคนไข้นี่นี่ตาโตดู ไม่หลับเลย
ถือว่าปฏิบัติหน้าที่เต็มที่นะคะทำเกินหน้าที่
อีกด้วยซ้ำมีความสุขสนุกสนานกันไปขอบคุณติ๊กต๊อก
พรสวรรค์มายศูนย์แปดศูนย์สี่ด้วยนะคะมาดูเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ กันบ้างนะ

พอถามนามสกุลเท่านั้นแหละ ตูดตูดตูดวางสายเลยจ้า ลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลนะครับผมตรวจสอบข้อมูลให้นะครับ ครับชื่อสุ

รอเรือครับ ลอลิงครับ วอแหวนครับ คอควายครับ

วางไปเลย ก็ก็ ตรวจสอบชื่อไงชื่อคุณสุวินัย
ดให้เลยตามตัวนะคะก็ชื่อแปลกดีเหมือนกัน

แต่พอถามนามสกุลเท่านั้นแหละ
นามสกุลเขานามสกุลอะไรครับคุณชิสา

เดี๋ยวลองดูนามสกุลเขานั่นก็คือ
คือ อัศจรรย์อะไรมหัศ

คำ ขำ ขำ

ก็ไม่รู้รู้แต่ว่าวางสายไปแล้ว

ผมว่าน่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่าง

ไม่น่าเชื่อมันจะมหัศจรรย์ได้ขนาดนั้น

แก๊งคอลเซนเตอร์ระบาดเยอะขนาดนี้เป็น

ไปดูกันต่อ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้

เมียล็อกประตูไม่ให้ผัวเข้าห้อง

อมโอนไหมไปดูฮะ ดูมัน โอนก่อนเข้าห้อง อยากเข้าห้องก็โอนมาก่อน
อยากออกจากห้องก็โอนมาก่อน อ้าวนี่ไงแก้เผ็ดซะเลย
คุณมาล็อกห้องได้ยังไง
เขาบอกว่าถ้าอยากเข้าห้องต้องโอนมาก่อน
พ่อบ้านใจกล้าคนนี้แก้เผ็ดเกลือจิ้มเกลือ
หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ก็ล็อกไปเลย แล้วก็บอกกับเมียว่า อย่างนั้นเลย โอ้
ถ้าเมียอยากออกมาโอนมาก่อนละกันเดี๋ยวจะปล่อยออกมาให้
ดูสิเธอกับฉันใครจะมีความอดทนมากกว่ากัน
แต่คุณเมียบอกเดี๋ยวปีนออกหน้าต่างหลังบ้านก็ได้
เอาก็ว่ากันไปนะผัวเมียคู่นี้เขารักกัน
ค่ะทุกวันนี้ภรรยาได้ออกหรือยัง?
น่าจะยังอยู่ข้างในไม่ยอมโอน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว

ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรัก

ถูกต้องให้นึกถึงวันแต่งงานนะ

ตอนนี้บ้านผมจะไม่ดีแล้ว ดิฉันจะอยากรู้ว่าปีนี้คุณจะแต่งเลยไหมคะ
เขาบอกให้คุยเรื่องข้อความไลน์
และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
ทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องของการเซอร์ไพรส์เป็นภาพความประทับใจ
คุณสามีจะเซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยช่อดอกไม้ที่เขาว่ากันว่ามันทราบซึ้งกินใจ

โอ้โหคุณภรรยาจะปลื้มแค่ไหนรอดู
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วเราก็หมดเวลาแล้ว
ลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ